ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
เจอกับเบิงเกดอังกอร์ยอดทีมจากลีกกัมพูชา

นำโดยธีรทรบุญมาทันสุชาวนุษนุ่นกัปตันทีม

รวมทั้งเดโกหลุยซานโตดาวซันโวไทยลีก สามสิบสาม ประตูนะครับ
เกมนี้ก็หวังจะพิสูจน์ความเป็นหมายเลขหนึ่งของอาเซียน
และคว้าแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่นในปีนี้
โดยนายทัศเทพพิทักษ์ภูลศิลป์ผู้จัดการทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ยืนยันไม่ประมาทในเกมนี้อย่างแน่นอน
เพราะเบิงเกดเป็นทีมที่มีทีมเวิร์คดี
อีกทั้งยังพลิกล็อกเอาชนะบิคาเมกบินเหยืองในรอบรองชนะเลิศมาได้ด้วยนะครับ
ขณะที่ประโสวนาระเฮดโค้ชของเบิงเกตอังกอร์ทีมชั้นนำของกัมพูชานะครับ
พาทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามสุพัชลาไสย
นำโดยจันวัฒนากาดาวสันโว สามสิบเจ็ด ประตู
และเซเมลอาจายีนะครับกองหน้าชาวไนจีเรีย
ซึ่งเคยเล่นกับชนบุรีรวมทั้งสมุทรสงคราม และก็บางกอกกลาสด้วยนะครับ
อดีตกุนซือทีมชาติกัมพูชาวัย สี่สิบสอง ปี กล่าวว่าความจริงตัวเขาเป็นแฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โดยยอมรับว่ายอดทีมแชมป์ไทยลีกคือทีมที่มีระบบการเล่นที่เป็นต้นแบบของฟุตบอลสมัยใหม่
แล้วก็ได้ศึกษาการเล่นมาเป็นอย่างดีนะครับ
เกมนี้จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ครับ
โตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปรอบชิงนะครับ
ระหว่างบุรีรัมยูไนเต็ดเจอกับเบิงเกดอังกอร์
แข่งกันที่สนามสุพัชลาสายเย็นวันนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีเริ่มถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ